ไปดูอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันบ้างรถบรรทุกยี่สิบสองล้อเบรกแตกครับ
พุ่งไปชนรถกระบะรถจักรยายนเก้าคันอยู่ข้างทางนะฮะ
แล้วที่น่าเศร้าก็คือมีตำรวจที่กำลังช่วยคนเจ็บจากอุบัติเหตุแรกอยู่เนี่ย
ท่านถูกชนเสียชีวิตหนึ่งนายครับไปชมภาพวินาทีกันนะฮะ
นี่แหละครับที่เราชี้คือเบรกแตกมาแล้วนะแล้วพยายามเบนหัวเข้าข้างทางนะครับ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นวินาทีที่เกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นฝั่งตรงข้ามนะฮะ
ลูกศรแดงเราชี้นำสายตาไปพุ่งเข้าไปแล้วครับ
รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกแร่ยิบซ่ำมาเต็มคันรถนะครับ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียงดังสนั่นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าโมงเช้าของยี่สิบหกมกราคม
หน้าร้านจำหน่ายล้อรถยนต์บนถนนสุราษฎร์นาสารตะบนขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่รถบรรทุกพ่วงจะพุ่งเข้าชนจุดนี้นะครับ
เกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกันบาดเจ็บสองคนแค่นั้นเองบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะฮะ
โดยรถกู้ภัยเนี่ยมาจอดช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็มีดาบตำรวจธีรชัยชูช่วย
ดาบตำรวจอรุณทองอรุณนะครับท่านไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเมื่อรถพ่วงคันนี้จู่ๆนะครับ
พุ่งชนนะฮะรถทุกคันที่อยู่บริเวณนั้นหมดเลย
นี่แหละครับกู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลคนเจ็บอยู่
ดาบอรุณกระโดดหลบได้ทันฮะแต่ดาบธีรชัยสิครับคุณผู้ชมครับ
ถูกรถชนอย่างจังกระเด็นถลายไปไกลเลย
ที่น่าเศร้าครับดาบธีรชัยบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจตอนนั้นนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจด้วย
ฟื้นชีพจรมาได้สองครั้งแต่ในที่สุดเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่สามารถยื้อชีวิตของท่านเอาไว้ได้นะครับขอแสดงความเสียใจด้วย
นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะครับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายด้วย
ไอ้รถบรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยนะฮะพุ่งชนติดคาอยู่ในร้านนะครับ
มีนายกิติพงศ์ทองจันทร์อายุยี่สิบหกปีครับเป็นคนขับรถบรรทุก
คนขับเนี่ยกิติพงศ์เขาอ้างบอกว่าเขาผ่านสามแยกไฟแดงมานะ
เบรกแล้วนะครับควบคุมแล้วแต่มันทำไม่ได้
ก็เลยพยายามหักหลบเข้าด้านซ้ายพอเห็นข้างหน้าอยู่เนี่ย
คิดว่าโอ้สงสัยมีอุบัติเหตุข้างหน้า
ก็พยายามชะลอรถอีกแต่เบรกมันไม่ทำงานครับ
ก็เลยพุ่งชนเข้าไปในร้านขายล้อรถยนต์แบบนั้นเลยนะฮะ

ขณะที่พลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษฐ์นะครับ

ได้แจ้งข้อหาคนขับรถพ่วงในข้อหา
ขับรถประมาทครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย

มาตรวจสอบโดยใช้เครื่องตรวจจับความเร็ว

อัตราความเร็วในเขตชุมชนเทศบาลตะบนขุนทะเล
เขากำหนดให้ขับแค่สี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
เกินหรือเปล่าถ้าเกิดเดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่ม
สำหรับดาบธีรชัยที่เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นจะปูนบำเน็ตนะฮะ
เพราะว่าเป็นการเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็จะมีการเลื่อนชั้นยศตามหลักเกณฑ์นะครับ
แล้วก็รับเงินจากกองทุนสวัสดิการข้าราชการตำรวจ
โดยดาบธิรชัยก็โอ้โห

ท่านได้บริจาคดวงตาไว้กับสภากาชาติไทยด้วยนะครับ อืม อ่า